สุพรรณบุรีเดี๋ยวจะไปดูหน่อยซิว่าร้านนี้เขามีภาชนะในการใส่อาหารมา

ครับ ข้าวเข่ง ทำเล่นไปใส่มาจริงๆ ใส่เข่งหรือเปล่า
ที่นี่นะครับชื่อร้านข้าวเข่งอยู่ในตำบลจระเข้

ข้าวเข่งข้าวเข่งอ่าเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบางๆบางๆนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวจะนึกออกว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องใส่เข่งมาแบบนี้
เมนูที่ขึ้นชื่อของร้านนี้คือข้าวคลุกน้ำพริก มาเป็นเซตเลย อย่างนี้
ใส่เครงจริงด้วยฮะใช่มาเป็นเครงแบบปะทูนึงคุณนึกภาพเหรอไหมอารมณ์แบบนั้นเลยมันสวยงาม
บางครั้งบางครานะคุณผู้ชมก่อนจะทานเราได้เห็นสำรับอาหารที่จัดมาอย่างสวยงามแค่นี้โอ้น้ำจ้อยออกแล้ว น้ำย่อย
น้ำย่อยออกมาโอ้โหรั่วเลย เฮ้ย ข้าวขยำปลาทูเหรอ ใช่ไหม โอ้โหแต่ละเมนูน่ากินน่าทาน
เขาบอกว่าอาหารของเขาการันตีความอร่อยและมีประสบการณ์ในการทำอาหารมานานกว่า ยี่สิบ ปี
หลายคนติดอกติดใจมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกเรียกได้ว่ามาซ้ำจนแทบจะครบทุกเมนูอันนี้ ลาบทอด ค่ะ
แล้วปลาทูมันมากับอะไร มากับเข่งเข่งปลาทูไง มันก็คู่กันอะ ใช่ ค่ะ คู่กันเลย มันก็มีเหลือ
มันเยอะก็เลยไหนก็ไหนแล้วอย่าทิ้งเลย
มาล้างทำความสะอาดแล้วมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าในลักษณะแบบนี้
ลูกค้าชอบฮะมันเป็นการสร้างจุดขายแล้วเห็นแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอก
แค่เห็นมันก็น่ากินน่าทานใช่ไหมล่ะมันทำให้การทานอาหารมีอรรถรส
มีรสชาติมากยิ่งขึ้น มีโอกาสลองไปทานกันดูร้านนี้เปิดให้บริการ จริง
ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงยี่สิบนาฬิกาก็สองทุ่มหยุดทุกวันจันทร์
ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า
เมนูมันให้เลือกเยอะเนอะเลือกไม่ถูก เยอะ